เพื่อนเจ้าของร้านเอามีดพระมาขู่เลยแหละไล่ผู้ชายที่หลอนยาเนี่ยว่าออกไปเดี๋ยวนี้นะ คลิปนี้แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ระบุข้อความว่ายังตกใจไม่
หายเลยวนมาร้านรอบที่สามรอบที่สี่แล้ว
ตีลูกค้าในร้านแบบไม่มีเหตุผล
ถ่ายคลิปตอนตีไว้ไม่ทัน

วิ่งหนีก่อนล่ะ เราทำมาหากิน

ทีมข่าวไปลงพื้นที่ครับไปที่ร้านนี้

หมายเลขสามสิบสามอะนะปากทาง

สะดูหมู่หกตำบลกบิน
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ

เจ้าของร้านเล่าบอกว่าผู้ชายที่ก่อเหตุ
ชื่อเบียร์บ้านอยู่ในซอยนี่แหละ

บอกว่าแถวนี้เนี่ยโอ้โหนะ

จะมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่กับลูกค้าเนี่ย

เอาไม้ยาวเข้ามาในร้านแล้วทำร้าย

ทำให้ลูกค้าต้องหนีกันกระเจิง

ก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วยต้องเอามีดออกมาขู่
นะฮะไม่ให้ผู้ก่อเหตุน่ะ

รู้สึกกลัวไหม
คือตกใจอะตกใจกลัวกลัวมากค่ะ
คุณหนึ่งคุณหนึ่งเป็นใครอะคุณหนึ่งคือเพื่อนของคุณปราณี
เล่าบอกว่าเบียร์เนี่ยเหรอถือไม้เข้ามาในร้าน
ก็เลยหามีดมาถือเอาไว้เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวแล้วเอาไว้ขู่ด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมครับ คือตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า
เขาบอกว่าเป็นแหล่งนะครับมั่วสุมนะฮะมีทั้งยาเสพติดนะครับ
มีทั้งยาเสพติดแล้วก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมากมาย นะครับ
คุณปรานีกับเพื่อนเนี่ยบอกว่าโอ้โหแล้วแถวนี้มีโรงเรียนด้วย
เกรงว่าจะไปทำร้ายเด็กนักเรียน เรียกร้องให้ตำรวจมาสอดส่องดูแลหน่อยได้ไหม
ล่าสุดครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสภ.กบินบุรี
จับแล้วเรียบร้อยในเบียร์นะครับแล้วพาไปตรวจหาสารเสพติด
ส่งตัวไปรักษาส่งตัวไปบำบัดต่อไปครับ